ใครชอบทานข้าวหลามยกมือขึ้นไป ไปทานข้าวหลามกัน คนนู้นอะ
เดี๋ยวพาไปจูงมือก๊อฟไปจูงมือคุณผู้ชมไปนะคะ
ไปที่นี่ค่ะคุณผู้ชมมหาสารคาม
แล้วจะบอกว่า โบราณมาก สูตรโบราณมาก ยังไง
เขาขายมากว่ายี่สิบปีแล้วนะคะ พาคุณผู้ชมไปร้านนี้ค่ะ
มหาสารคามนะคะชื่อว่าอะไร
ข้าวหลามยายไพรเจ้าเก่า
เก่าค่ะคุณเพราะว่าเป็นสูตรโบราณ

สูตรโบราณนี้ท่านได้แต่ใดมาคะ
อาจารย์ยายไพรนะคะ

รรมวิธีที่เรียบง่ายแบบชาวบ้านเริ่มตั้งแต่นำกระบอกไม้ไผ่ที่ซื้อ
มาทำความสะอาดแล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้ง
สำหรับข้าวก็จะแช่ค้างคืนไว้หนึ่งคืน
จากนั้นก็จะนำไปคลุกกับกะทิที่เอามะพร้าวมาคั้นสดนะคะ

ร้านข้าวหลามยายไพรเนี่ยเขาไม่ใช้กะทิสำเร็จรูปนะจ๊ะนะคะ
หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายเกลือเล็กน้อย
เพื่อให้ได้รสชาติหวานน้อยมันมากเข็มนิด

แล้วนำไปเผากับถ่านฟืน
ส่วนปลายกระบอกข้าวหลามปิดด้วยใบตอง
เพราะจะทำให้อบความร้อนในกระบอกไม้ไผ่แล้วก็ได้กลิ่นหอม หอมๆครับ

คือข้าวเหนียวขาวกับข้าวเหนียวดำ
ที่ชาวบ้านเรียกว่าข้าวเหนียวลืมผัว
ชาวบ้านบางคนก็แซวว่าลืมผัวจริง

ความพิเศษในการทำข้าวหลามก็คือมีความหอม
ข้าวอ่อนนุ่มส่วนใหญ่ผู้ที่ซื้อไปรับประทานจะติดใจในรสชาติกันหมดเลยนะคะ
วันหนึ่งเราถามยายไพรยายไพรขายได้เท่าไหร่อะ
ยายไพรบอกว่าสักประมาณสองร้อยกระบอก
ราคาก็ตั้งแต่กระบอกละยี่สิบ ห้าสิบหรือว่าสามกระบอกร้อยก็มีนะคะ
ในช่วงบ่ายของทุกวันก็จะขายหมดแล้วนะ
บางวันเนี่ยสุกไม่ทันด้วยซ้ำนะคะลูกค้าต้องรอค่ะ
เอาล่ะพูดถึงขนาดนี้น้ำลายสอแล้ว
ใครอยากชิมนะคะลิ้มรสก็สามารถแวะไปได้ที่ริมถนนทางหลวงขาเข้า
บ้านโนนสำรานตะมนต์แวงนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
สังเกตเพลิงไม้ที่มีป้ายชื่อร้านก็คือข้าวหลามยายไพรเจ้าเก่าจ้า